นักข่าวเจอพลเอกประวิทย์นะฮะ
คือจริงเรื่องของการเมืองเนี่ย

คือจะลงตัวไหม

หรือจะหารห้าร้อยเรื่องของการเลือกตั้ง

ท่านท่านถ้าท่านนายกประยุทธ์ไม่สะดุดแปดปี

นายกต่อไหม ไม่ใช่ จะก็นายกก็ท่านอยู่ที่นายก นายกยังไม่ไม่ไม่ไม่ครบแปดปีก็ไป ต่อไป นะ
แล้วเมื่อครบแล้วก็ว่ากันว่าจะเอาใคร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

อยู่อีกสองปี แล้วเขาก็มองกันว่า

เดี๋ยวอีกสองปีก็ลุงป้อมขึ้นต่อเลย

ยังไงก็ดันนายกประยุทธ์

เอาไปดูปฏิกิริยาของพลเอกประยุทธ์หน่อยนะครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านพูดถึงเรื่องใกล้ตัวของเราท่านเอ็ดอีกแล้ว
อย่าไปพูดมั่วดิค่าไฟเนี่ยนะค่าเอฟทีเนี่ยนะครับ
เดือนกันยาถึงเดือนธันวาเนี่ยชะลอไปแล้วนะ
แต่ถ้าจำเป็นต้องขึ้นก็ต้องขึ้นนะแล้วขึ้นเป็นสตางค์ปุ้ยอย่าไปอ่านออกอากาศ
ว่าเป็นขึ้นสี่บงสี่บาทอะไร ท่านเอดอีกแล้วเพราะตอนนี้เนี่ย
มันก็สามบาทกว่าอยู่แล้วนะครับอ้าวแล้วพี่น้องข้าราชการพี่น้องสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาล
เตรียมตัวกินลำไยประยุทธ์ครับ ตั้งใจปั้มสั่งซื้อจากเชียงใหม่สองตัน
เหมาสองตันเลย เอามาขายที่ทำเนียบเอามาให้ที่ทำเนียบ
เอามาแจกครับ เดี๋ยวมาถึงแล้วจะมาแจกที่ทำเนียบรัฐบาลครับ แจกที่ทำเนียบ
เย่ไม่ต้องไปดาวอังคารแล้วค่ะ